ยักษ์คราวนี้หนักห้าสิบตัน
ล้มทับบ้านพังยับทั้งหลังฮะ

ฐานล้อยกขึ้นมาเลย

คือเครนเนี่ยมันฟาดลงหลังคาบ้านเลยนะฮะ
นี่คือหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางใหญ่
คุณกันทิยาเจ้าของบ้านพาผู้สื่อข่าวไปดูความเสียหาย
พบว่าครัวอยู่ชั้นล่างมีลูกรอกขนาดใหญ่ตกลงมาใส่เคาน์เตอร์
เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะฮะแตกเสียหายเศษปูนเกลื่อนทั่วพื้นเลย
แล้วที่ชั้นสองอะชั้นสองห้องนอนของลูกชายเนี่ยโดนแขนของเครนเนี่ย พาดทะลุหลังคายุบ
น้ำหนักของเครนทำให้คานปูนหักโอ้โหบ้านหลังนี้ต้องสร้างใหม่แล้วมั้งถ้าคานถ้าคานพังขนาดนี้
คุณกันทิยานะครับบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหมู่บ้านข้างมาต่อเติมเฟสใหม่
มีการตอกเสาเข็มจนบ้านของเธอเนี่ยร้าวได้รับความเสียหาย
โครงการดังกล่าวนะครับยินดีที่จะซ่อมแซมนะครับซ่อมแซมให้เลยนะครับช่วงที่ไม่มีใครอยู่บ้าน
เมื่อเช้ามีคนมาบอกว่าเครนล้มทับบ้านตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเยอะอะไรมากมาย
แต่พอมาเจอโอ้โหข่าวแทบสุดฮะเพราะว่าคือไม่อยากจะซ่อมแล้ว
คือคานหักนี่ ต้องคิดเยอะแล้วล่ะครับถ้าคานหักนี่ผมว่าคงต้องต้องลงเข็มกันใหม่ไหม
หรือแล้วลงเข็มใหม่ไหมนะครับ คนคุมงานก็ให้ข้อมูลว่ารถเครนเนี่ยกำลังจะทำงานยกอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ
แต่ขาค้ำยันมันซุด ซุดทำให้แขนเครนไปทับบ้านอย่างที่เห็น
ส่วนเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายต้องคุยกันใหม่ครับ